ไปดูภูมิปัญญาวิถีชาวบ้านกันหน่อย
ออกไปเก็บเห็ดป่าชนิดหนึ่งที่หายากมาก
จะเป็นเห็ดอะไรแล้วนำมาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง

น่ารักไหมอะ มันใช่เห็ดซะที่ไหนแล้วนะ

มันเหมือนลำไยแกะแล้วหล่นอย่างนี้

และเขาบอกว่าเอามาทำเป็นเมนูแบบแซ่บได้อีกด้วยนะ
และนี่คือเห็ดตาโล่

บางที่เขาอาจจะแบบตาโลอะไรอย่างนี้

เห็ดตาโล่เนี่ยเป็นเห็ดป่าที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับไข่

แต่ดิฉันว่าคล้ายไข่มุกในชา
อะก็คล้ายๆเพราะคุณเป็น แฟนพันธุ์แท้ไข่ไอชาไข่มุกอยู่แล้ว ใช่ไหม นะ
ล้ายแบบนั้นนะไม่ ไม่ค่อยเหมือนไข่ไก่ไข่อะไรกลม
แต่ว่า คล้ายแบบพวกไข่มุกสาคูอะไร อย่างเงี้ย นะคะ จริงอารมณ์ประมาณ นั้น
แล้วก็ภายในดอกเห็ดจะเป็นก้อนเหมือนเนื้อเยื่อสีขาวนวล
แล้วก็หุ้มด้วยเมือกเหนียวคล้ายกับวุ้นสีขุ่นนะคะ
มักจะพบเจอได้ในป่าดิบชื้นช่วงฤดูฝน
คืออย่างที่บอกฤดูฝนก็เห็ดเยอะอยู่แล้วแหละ

ส่วนวิธีการทำเขาก็จะนำปลาไปต้มใส่น้ำปลาร้าก่อนนะ

แล้วก็นำเนื้อปลาเนี่ยมาตำมาโขลกพร้อมกับพริก

จากนั้นก็มาราดบนเห็ดตาโล่เนี่ยค่ะ
แล้วก็เห็ดอาจจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคุณ
แล้วก็พอราดน้ำปลาร้ากับปลาที่โขกเอาไว้อะ
ไปบนเห็ดแล้วก็โรยด้วยต้นหอมพริกหั่นสด
พร้อมกับคุก

ก็คลุกให้มันเข้ากัน เอาคลุกเคล้าก็พอแล้ว
แล้วก็เนี่ยคลุกให้เข้ากันเป็นอันเสร็จสิ้น

อยากรู้อย่างหนึ่งเวลาเคี้ยวไปแล้วอะ

มันจะมีความแบบกรึบเด้งอยู่บ้าง
ก็จะเหมือนแบบอย่างที่บอกเหมือนเม็ดไข่มุกนิดนึง

ไม่แน่ใจใครที่เคยทานส่งมาบอกกันได้นะคุณผู้ชม
เมนูนี้เขาบอกเป็นอีกหนึ่งเมนูพื้นบ้านที่ถิ่นอีสานเขานิยมทำกันนะคะ

ค่ะเห็นเห็ดแปลกแต่เอามาทำเป็นเมนูอาหารน่าทานกันไปแล้ว